โอเค การแถลงข่าวนะคะ เอมมี่บอกก่อนว่า
จริงการแถลงข่าวเนี่ยมันคือการเคลียร์
เคลียร์เพื่อให้ทุกฝ่ายเข้าใจซึ่งกันและกันถูกต้องไหมคะ
คือในวันที่พิธีเขามาเคลียร์นะคะมันที่เขามา
วันที่เขาไปแถลงข่าวเอมมี่เองก็ไปที่รายการรายการหนึ่งนะคะ
ก็มีการโฟนอินกับทางทนายเขา
แล้วทนายเขาก็บอกกับเราว่าไม่ต้องห่วงนะครับเพราะวันนี้เรามาดี
เราก็เลยว่าคือจริงตัวเอมมี่เองไม่ได้ซีเรียสอะไรอยู่แล้วว่า
มันจะต้องเกิดอะไรขึ้นเพราะว่าเอมมี่เป็นคนช่วยเขา
เอมมี่ไม่ได้บอกออกมานั่งแบบทวงบุญคุณหรืออะไรแต่ทีนี้
เหมือนพี่เขาทิ้งระเบิดไว้ให้เอมมี่อยู่หนึ่งก้อน
เขาก็พูดแบบประมาณว่าเอมมี่เนี่ยเป็นคนขอร้องให้เขาช่วยทุกสิ่งทุกอย่าง
และแบบเป็นคนขอร้องว่าพี่อย่าพูดนะถ้าพี่ให้เงินหนู
ในครอบในมือถือเอมมี่มีแชททุกอย่าง
จะสามารถปริ้นต์ให้ทุกคนดูได้ตั้งแต่แชทแรกที่เราคุยกันค่ะ
วันที่เอมมี่ที่เขาต้องช่วยเอมมี่เพราะว่าวันนั้นเกิดเรื่องขึ้นคือ
วันที่เอมมี่ออกมาช่วยเขาวันที่เอมมี่ออกมาปกป้องเขา
ในวันที่มีพี่ดาราทุกคนเนี่ยโทรมาหาเอมมี่ว่าช่วยทำไม
เอมมี่ยังรู้จักคนคนนี้น้อยไป
มันเลยทำให้เอมมี่รู้สึกว่าเฮ้ยไม่เป็นไรนะพี่เขาป่วย
ให้อภัยเขาอภัยทานนะคะ
มี่บอกกับพี่ดาราทุกคนที่โทรมา
และที่สำคัญคือสังคมบอกว่าเอมมี่เนี่ยเป็นคนรู้เรื่องรู้
เห็นทุกสิ่งทุกอย่างว่าเหมือนหัวกันเรื่องเงินบริจาค
ซึ่งเอมมี่ไม่ได้เงินเลยแม้แต่บาทเดียวนะคะ
แล้วเอมมี่ก็ต้องโดนด่าว่าสร้างภาพคือ
มี่ก็เครียดตัวเอมมี่ก็มีคดีด้วยถูกต้องไหมคะ
เงินก็ไม่ใช่จะมีคือไม่มีอะไรเลยอะ
มันทำให้เรายิ่งเครียดแล้วเรามาเจอแบบนี้
แล้วก็ยิ่งเครียดแล้วเอมมี่ยิ่งมาโกแบบมาเจอพิธีว่า
ทำไมพี่ต้องโกหกหนูเรื่องเงินอะ

เขาก็บอกไม่เขาก็พูดมายาวมากว่าอธิบายให้ฟังว่า

ช่างมันเถอะอันนั้นมันไม่สำคัญ
แต่พี่มีหน้าที่ต้องอธิบายให้สังคมรู้ว่า
พี่ได้เงินแปดล้านไม่ใช่ห้าหมื่นหรือห้าแสนตามที่พี่พูด
พอหลังจากนั้นเอมมี่เครียดใช่ไหมคะ
ก็ร้องไห้เอมมี่ก็อยู่ของเอมมี่คนเดียวนะ

แล้วเขาก็ถามเอมมี่ว่าอ๋อแล้วเอมมี่ก็โพสต์อะไรสักอย่างเนี่ยค่ะ

จะไปไหนอยู่ด้วยกันนี่แหละ
เอมมี่ก็แค่ส่งไอ้ตัวสติ๊กเกอร์ค่ะกลับไปแบบนี้ค่ะ

เขาก็โทรหาเอมมี่บอกว่าเกิดอะไรขึ้น

ขอให้พี่คนนี้ได้ช่วยน้องหน่อยได้ไหม
พอเอมมี่เนี่ยช่วยเขามาเยอะ
ทำให้เขามีเงินเกือบสิบล้านภายในแค่ไม่กี่วัน

เอมมี่ก็บอกพี่หนูมีลูกนะ

นี่ค้างค่าบ้านนะพี่คือเอมมี่ก็เล่าให้

แล้วเนี่ยเอมมี่ต้องมาเจอกับอะไรแบบนี้อีกเหรอ
เอมมี่ก็ถามเขาเขาบอกไม่เป็นไรนะไม่ต้องห่วง

ขอเลขบัญชีหน่อยขอเลขบัญชีหน่อยขอเลขบัญชีหน่อย
เอมมี่บอกว่าอืมถ้าพี่ช่วยหนูอะ
ถ้ามีข่าวหลุดออกไปหนูก็ซวยอะดิ

ไม่ใช่คำพูดที่บอกพี่อย่าไปพูดนะหนูขอร้องนะ

และการช่วยเหลือทุกสิ่งทุกอย่างเอมมี่บอกว่าไม่เอา
เพราะเอมมี่ไม่อยากไม่อยากมีส่วนรู้เห็นในส่วนตรงนั้น
เอมมี่ได้ส่งให้พี่พี่แจ๊กกะลินแล้วเอ๊ะหรือยัง
ส่งให้พี่นักข่าวบางท่านแล้วแล้วก็บอกว่า
พี่ฟังนะคะว่าหนูเนี่ย
ไม่ได้ขอไม่ได้ขอร้องให้เขาช่วยเหมือนที่เขาพูด
นะคะแล้วก็เขาเป็นคนบอกว่าขอให้เขาได้ช่วยได้ไหม
เอมมี่ช่วยเขามาเยอะแล้ว ขอให้พี่คนนี้ได้ช่วยน้องสักครั้งหนึ่ง
แล้วเขาก็ร้องไห้นะได้โปรดเมตตาพี่ให้พี่ได้ช่วยน้อง

นี่คือสิ่งที่นี่คือความจริงค่ะเพราะเอมมี่มีเสียงพิธีอยู่ในนี้
จริงเอมมี่ออกออกมาเอมมี่ก็ออกมาโพสต์ใน ไอ จี แล้วนะคะว่า
แน่ใจนะคะว่าสิ่งที่พูดที่พี่พูดคือความจริง
คือ หลังคือเอาตรงวันนั้นนะคะมีนักข่าวถามพี่ทีว่า
ทำไมไม่มาออกรายการเจอกันกับน้องเขาบอกว่าผมยังไม่พร้อมที่จะเจอน้อง
มี่ก็เลยถามว่าเอ๊ะทำไมถึงยังไม่พร้อมที่จะเจอเอมมี่อะเพราะอะไร
ทำไมวันที่ทำไมวันที่ เอ่อ เอ็มโอเคมันจะมีวันหนึ่งที่
ที่หลังจากที่คนบริจาคกันช่วงที่แรกสองสามวันแรกใช่ไหมคะ
คนก็บริจาคบริจาคแล้วมันก็มีวันหนึ่งเขาทักหาเอมมี่มา
น้องทำอะไรอยู่บอกว่าไงพี่อาการเป็นไงบ้างบอกไม่ดีขึ้นเลย
เขาก็พยายามถ่ายคลิปแล้วก็ร้องไห้ส่งมาให้เอมมี่ค่ะ
แล้วเขาก็บอกกับเอมมี่ว่าโพสต์หน่อยสิกระแสมันเงียบ
มันเลยทำให้เอมมี่หยุดการช่วยเหลือพิธีตั้งแต่วันนั้นค่ะ
เอมมี่บอกแล้วเอมมี่ถ้าเอมมี่ช่วยใครสุดผู้หญิงคนนี้มันสุดตีนค่ะ
แต่ถ้าอะไรที่ไม่ใช่ความจริงก็สุดตีนเช่นกัน
เพราะฉะนั้นอย่าทำร้ายเอมมี่ก่อน
ทั้งหมดทั้งมวลเอมมี่ไม่ได้เป็นคนเริ่มพี่เป็นคนเริ่มก่อน
ถ้าหนูช่วยคือหนูช่วยจริงและเอมมี่บอกแล้วว่าอย่าทำร้ายหนู
หนูบอกแล้วว่าหนูไม่อยากพูดทั้งหมดทั้งมวลมันมันมีว่า
ช่วยพี่พศหน่อยเพราะว่ากระแสเริ่มเงียบแล้ว
เอมมี่ก็อืมคำว่ากระแสเริ่มเงียบ
มันเลยทำให้พวกเราปรึกษากันว่าคำว่ากระแสเริ่มเงียบแปลว่าอะไร

คือแสดงว่าก่อนหน้านั้นคือเขาก็โกหกประชาชนหรือเปล่า
คืออันนี้หนูไม่รู้ค่ะแต่เอมมี่บอกแล้วว่าเอมมี่ไม่อยากพูดนะ
แต่สิ่งที่พี่ทำกับเอมมี่ เอมมี่ดิวงานมาเป็นเดือน
เอมมี่ต้องใช้เงินเอมมี่ต้องเอมมี่เอมมี่ต้องพึ่งพาผู้ใหญ่อะ
วันนี้เอมมี่ตื่นขึ้นมาอาบน้ำแต่งหน้าก็แต่งหน้าก็ต้องเสียเงินนะ
แล้วสรุปเอมมี่กำลังจะออกไปงานเขาเบรกค่ะ
คือจุดแตกหักที่เอมมี่บอกก็คือเมื่อวานไปงานแล้วเขาไล่ออกจากงาน
คือเขาไม่ได้ไล่ออกจากงานคือเราแต่งตัวเสร็จหมดแล้วแล้วเราจะไปที่งานค่ะ
เขาบอกว่าคำสั่งด่วนว่าให้เอมมี่หยุดให้ข่าวเอมมี่กับทีเงียบก่อน
เพราะตอนนี้ข่าวแรงมากไม่ให้มาที่งานค่ะ
นี่คือสิ่งที่เอมมี่เจอเอมมี่ก็ถึงบอกแล้วไงว่า
อย่าทำร้ายหนูนะเพราะคนอย่างหนูอะไรที่ไม่ใช่ความจริงตาย
หนูไม่ยอมแน่แน่แล้ววันนี้เอมมี่กำลังจะบอกว่า
พี่พูดว่าพี่บอกว่ามันจะมีหัวข้อที่แบบเขียนชัดเจนเลย
สิ่งที่เอมมี่รู้สึกเสียใจมากว่าผมไม่ได้พูดว่าจะให้เงินแสนห้า
โอเคในแชท พี่ทีโอนมาให้เอมมี่ทั้งหมดแสนอ่าห้าหมื่น
เอมมี่ก็เลยบอกว่าแล้วเขาก็พูดต่อว่าเดี๋ยวพี่โอนให้อีกนะ
เดี๋ยวแอบโอนให้เดี๋ยวหาจังหวะก่อน
ก็เอ๊ะทำไมการที่จะให้เงินเราอะทำไมต้องแอบโอน
แล้วทำไมถ้าจะให้แสนห้าทำไมต้องโอนทีละห้าหมื่น
ซึ่งตัวเอมมี่ก็ไม่ถามไม่อะไรอยู่แล้วคือเอมมี่อยากรู้ว่า
จริงแล้วพี่เขาทำอะไร จริงแล้วพี่เขาเป็นอย่างที่ดาราคนอื่นเขา
เตือนเอมมี่หรือเปล่า เอมมี่บอกตรงตรงเลยนะคะวันนี้ว่า
เอมมี่เชื่อล้านเปอร์เซ็นต์ เขาเตือนว่าอะไรครับเขาเตือนว่าอะไรครับ
พูดดีกว่า คือเขาก็บอกว่าเอมมี่ช่วยช่วยทีทำไม
เอมบอกว่าทำไมอะพี่มันคือหน้าที่ของหนู
ว่าสิ่งที่มีความสุขที่สุดของเอมมี่คือการที่ช่วยให้คนอื่นมีความสุข
เขาบอกว่าเฮ้ยมี่ช่วยผิดคนบอกเฮ้ยไม่นะ
มี่ก็พูดไปแบบนี้บอกพี่เอาอภัยทานเถอะเรื่องแค่นี้ช่างแม่ง
มี่ก็บอกเขาแบบนี้นะคะเขาบอกเดี๋ยวมี่ก็รู้
ช่างมันเถอะพี่หนูไม่มีทางรู้หรอกหนูก็เป็นคนแบบนี้

คือมีพฤติกรรมเสียงอะไรต่าง
รู้ว่าสิ่งที่เขาพูดมันคือความจริง
แล้วเอมมี่รู้ว่าทำไมวันที่พี่ทีไปออกรายการ
คนดีเขาต้องพูดให้เคลียร์
ไม่ใช่พูดเอาดีเข้าตัวเอาช่วงให้เอมมี่แม็กซิมไม่เอาค่ะ
แล้ววันนี้หลายคนบอกว่าเอมมี่ออกมาทวงบุญคุณ
แต่ถ้านะวันนี้เอมมี่เดือดร้อน
เอมมี่จะขอความช่วยเหลือจากคนที่เอมมี่ช่วยเหลือบ้างไม่ได้เหรอ

น้องไลน์ไปผมอ่านแต่ผมไม่ได้ตอบ
เพราะว่าผมต้องดูแม่หรือปรึกษาไม่ใช่ค่ะ
เพราะทางเพื่อนเอมมี่เนี่ยแอบโทรไป
จิ๊บซี่แอบโทรไปครั้งแรกเอมมี่ไม่รู้

เนี่ยโทรดูแลแม่อะไร
ตอนแรกยังคุยกับฉันอยู่เลยพอเขารู้ว่าเป็นเบอร์ฉันจากนั้นไป

คือเอมมี่คือเอมมี่ไม่รู้ว่าพี่จะหลีกเลี่ยงหรืออะไรก็แล้ว
แต่พี่บอกว่าไม่อยากเอาเงินมาใช้นอกวัตถุประสงค์
แต่สิ่งก่อนหน้านี้ที่พี่ทำล่ะคะ

ตอนนี้พี่กำลังทำให้ประชาชนแล้วก็สังคมลุมด่าเอมมี่ว่า

หนูช่วยเขาทั้งที่หนูไม่รู้จักเขาเลย
แต่หนูก็ช่วยแบบเต็มที่ช่วยจนชายแฮ็กด่าค่ะ
ว่าพอแล้วหยุดแล้วเธอยังไม่รู้อะไร

ฮะ คือหนูจะเป็นคนที่ไม่ชอบยุ่งเรื่องของใครอยู่แล้ว
หน้าที่ของหนูช่วยคือช่วยจบแค่นั้น
และการช่วยคนของหนูคือต้องเต็มที่

จนเอมมี่หาคนเขาป่วยเป็นวรรณโรคใช่ไหม
โดยที่เขาเป็นผู้ป่วยพิเศษขอรักษาเป็นกรณีพิเศษด้วย

หนูพูดตรงหนูไม่ได้เกลียดพี่หนูแค่รู้สึกขยะแขยง

ถ้าผู้หญิงฆ่าผู้หญิงคนนี้ได้พูดคำว่าขยะแขยงแล้ว
มันคือแบบ มันสุดแล้ว
เอมมี่อยู่วงการมาตั้งแต่พวกพี่เห็นมันก็จะ
ก็สิบกว่าปีแล้วอะหนูไม่ใช่เด็กเพิ่งเกิดใหม่นะพี่
หนูหนูกินข้าวหนูไม่ได้กินย่า
คือหนูอยากให้รู้ว่าเวลาที่ใครสักคนเขาช่วยยูอะ

พี่ไม่โกรธหรอกน้อง
ไม่โกรธยังไงเอมมี่ก็ยังดูเป็นผู้มีพระคุณหนู
เป็นคนพูดคำนี้ไม่ใช่พี่พูดคำนี้หนูไม่โกรธพิธีหรอกค่ะ
หนูไม่มีสตอรี่อะไรกับผู้ชายคนนี้
หนูพูดตรงว่าหนูไม่ได้โกรธพี่เขาหนูไม่ได้เกลียดพี่เขา
แต่หนูแค่ขยะแขยงพี่เขาพอแล้ว
คือยืนยันว่าเราไม่ได้ไปเอ่ยปากขอเงินจากเขา
และหนูมีแชททุกอย่างในสิ่งที่เขาพูดมันตรงกันข้ามหมดเลย
ในวันที่เอมมี่นั่งดูรายการ
มือเอมมี่มันแค่มีความรู้สึกว่าฉันอยากไปที่ตรงนั้น
แต่แค่เอมมี่โดนห้ามโดนห้ามว่าอย่าไปนะ

ณวันนี้เอมมี่ก็เลยอยากจะบอกกับทุกคนนะคะ

ทำไมเอมมี่ทุกคนบอกว่าเฮ้ยจบไปเถอะ
มันจบไม่ได้เพราะเอมมี่บอกแล้วว่า
คนอย่างเอมมี่อะไรที่ไม่ใช่ความจริงสู้จนตัวตาย
หนูไม่ยอมให้คนอื่นมามองหนูผิดแน่นอน

แต่สิ่งที่พิธีให้สัมภาษณ์ไม่ว่าจะแถลงข่าวหรือในรายการ

และถ้าเกิดว่าใครอยากรู้อยากเห็นแชท
เขาพูดว่าทนายบอกว่าถ้าเกิดว่าจะเอาอะไรมาเปิดเผยได้ต้อง
ยินยอมทั้งสองฝ่ายก็รอให้พี่เขายินยอมแล้วกัน

แล้วที่เขามาพูดว่าอ๋อก็ได้มีการช่วยเหลือกันไปเบื้องต้น
ฮัลโหล มันไม่เกี่ยวกับอันตรงนี้เลย
ณวันนี้เอมมี่เดือดร้อนกำลังจะติดคุกนี่

คุณไม่ช่วยเอมมี่คุณก็บอกเอมมี่ก็แค่นั้นเอง

วันที่เอมมี่จะติดคุกพี่สื่อมวลชนอยู่ที่ ศาลกับเอมมี่
ทุกคนช่วยกันลุ้นเอมมี่จะมีเงินประกันตัวไหมเอมมี่จะรอดไหม
เขาไม่รับสายตัดสายนักข่าวทุกคน
และให้สัมภาษณ์ว่าอ๋อผมไม่ได้ตัดสายครับ
ก็นักข่าวโทรแล้วพอเธอตัดสายก็เห็นเห็นกันอยู่อะ

ไม่คืนค่ะ หนูไม่คืนค่ะ
ไม่คืนเพราะเอมมี่มีความรู้สึกว่า

ก็เอมมี่อยากจะบอกพี่ทีนะคะว่า

พิธีก็ยังคือพิธีตามที่คนอื่นเขาพูด
ถ้าวันนี้พี่ทียังไม่เปลี่ยนตัวเอง
พิธีอย่าหวังเลยว่ามันจะไปได้ไกลกว่านี้
เพราะกว่าเอมมี่จะมายืนตรงนี้ได้
พิธีเอมมี่เจออะไรมาเยอะมาก
แต่ด้วยความที่เอมมี่เป็นคนตรงไปตรงมา
ไม่โกหกไม่ตอแหลไม่สตอเบอรี่

จากการที่เอมมี่พูดอย่างนี้คนเลยมองว่าเราหาว่าเขาโกหกสร้าง เรื่องสร้าง story สร้าง story ทุก อย่าง เราตา สว่างถ้าใช้คำว่าตาสว่าง ใช่ ค่ะ ใช่ วันเนี้ ยวันนี้ หนูใช่ต้องตาตา
สว่างแล้วค่ะ คือเอมมี่กันบอกวันนี้ที่หนูออกมา หนูอยากให้ทุกคน ถึงหนูจะดูแรง

หนูกำลังจะบอกว่าหนูว่าเป็นแบบนี้มาหลาย
เป็นสิบยี่สิบปีมันเปลี่ยนไม่ได้แล้ว
แต่ถ้าทุกคนดูมันออกจากใจมัน

เพราะหนูช่วยเขาเต็มที่ที่สุด

ไม่เคยพูดเรื่องไม่เคยพูดว่าให้ห้าแสน

ก็เลยก็เลยมีความรู้สึกว่า
เฮ้ยทำไมเขาต้องโกหก

ถ้าตัวหนูพี่ทีไม่ได้พูดความจริงเลย
เพราะพี่บอกว่าหนูขอร้อง

เมตตาพี่นะเมตตาให้พี่ช่วยน้อง
แสดงว่าเราโดนด้วยตัวโดนกับตัวเองเราถึงเข้าใจ

ไม่มีค่ะ ไม่มีไม่มองหน้ากันเลย

ถ้าเกิดว่าหนูไม่ได้แบบแค้นอะไรขนาดนั้น

ถ้าอนาคตใครจะจากไปก่อนอันนี้หนูไม่รู้นะ
ถ้าหนูตายเขาจะมาเผาผีหนูไหมอันนี้หนูไม่รู้
แต่ถ้าเกิดว่าเขาเป็นอะไรหนูก็ยังหนูก็อโหสิกรรมอยู่แล้ว
แต่แค่หนูแค่มีความรู้สึกว่าการขยะแขยงเขา
แค่อย่าพูดถึงเขาให้หนูได้ยินอีกเลย
ไม่ใช่ห้าแสนแสนห้า

วันที่หนูขอความช่วยเหลือหนูบอกเออเท่าไหร่ก็ได้พี่มีเท่าไหร่
ห้าหมื่นสี่หมื่นห้าหมื่นก็ได้คือไม่เป็นไร
แต่ณวันนี้หนูไม่ได้ต้องการอะไรจากเขาแล้วเพราะว่า

เพราะว่าเพราะเหตุการณ์นี้มันทำให้คนรู้จักพิธีมากขึ้น
แล้วก็ทำให้คนเมตตาเอมมี่มากขึ้นต้อง
แล้วก็ช่วยเอมมี่ประกันตัวในเดือนหน้า

เพราะว่ามันมันสองคดีสุดท้ายเราเรารวบเป็นสองคดีสุดท้าย
แล้วก็เอมมี่ต้องจ่ายน้องเลขาด้วยเพราะฉะนั้นก็เกือบล้านเหมือนกัน
ทุกครั้งมันจะต้องคือน้องเลขาไม่ผิดเขาไม่ควรที่ต้องเจออะไรแบบนี้
เอมมี่กล้ายืนยันน้องทำตามหน้าที่เขาเป็นลูกน้อง
เขาก็ต้องทำตามที่เจ้านายสั่งเพราะฉะนั้นน้องไม่ผิด
วันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากที่เมตตา
คดีเราก็ต้องไปตามสารนัดปกติใช่ไหมคะแล้วก็ไปปฏิเสธข้อเก่าหา
และหลังจากนั้นเราก็นัดต่อเนื่องเพื่อที่จะไปสืบพยานค่ะ
อันนี้นัดอีกทีเมื่อไหร่ ก็
เดือนหน้าค่ะประมาณวันที่ยี่สิบขึ้นศาลใช่ค่ะ